วงการสงฆ์อีกแล้วคุณผู้ชม

เพราะว่าไปตั้งสถานะเฟซบุ๊ก
คบกับ คารวาสชายคุณผู้ชมฮะ
แล้วท่านบอกว่าไม่ผิดวินัยสงฆ์นะ

กำลังคบกับนี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็ชื่อโยมผู้ชายเขา
พระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ครับ คบกับหนุ่มอีกคนชาวบุรีรัมย์ ขึ้น status ไว้เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีคนแชร์แชร์ไปเยอะเลย
คอมเมนต์ก็เดือดครับส่วนใหญ่มองว่า ท่านไม่เหมาะสมนะแบบนี้
ท่านยังอยู่ในสมณะอยู่นะสมณสงฆ์อยู่นะ บางส่วนก็แนะท่านว่า
ศึกก่อนไหมท่านแล้วค่อยมาคบกันจะไม่มีใครว่าเลย

พอไปดูย้อนหลังย้อนหลังหลังจากที่ขึ้นสเตตัส
คบกับหนุ่มชาวบุรีรำเนี่ยพบว่าเมื่อสิบสองสิงหาคม
พระจักรพันธ์เคยโพสต์ตัดพ้อด้วยคุณผู้ชมว่า
เรารักเขาเราไม่ผิดแต่การที่เขาไม่รักเรา
เขาก็ไม่ผิดเรื่องความรักมันบังคับใจไม่ได้
อืมนี่พระโพสต์นะ วันนี้เราบอกว่าเราเป็นคนดีทำดีให้เขาทุกอย่างแล้ว
แต่คนดีควรได้รับสิ่งดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ความรักที่ดีเสมอไป
เพราะเราเองยังไม่ได้รักคนที่เขาเป็นคนดีเลยใช่ไหม มีแฮชแท็กด้วย
คนบางคนดีแต่ไม่ใช่คนที่รักและคนดี ไม่ใช่จะได้เป็นคนที่ถูกรัก
คุณผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงซึ่งย้อนไปช่วงเดือนสิงหาคม
พระจักรพันธ์ก็โพสต์ข้อความเนื้อหาเกี่ยวกับความรักบ่อยครั้งคุณผู้ชมฮะ
เช่น คิดจะรักคิดถึงหลวง มีอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีผมรักผมทักผมรอ อืม
แล้วก็มีคิดถึงอยากคุยอยากเห็นหน้าแต่ไม่กล้าทักทำได้แต่รอ
มันเหมือนเป็นแคปชั่นที่แบบที่หาในเน็ตอะคือแต่ถามว่ามีข้อความแบบเป็นคติสอนเชิงธรรมะไหม

จนเมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปที่วัดในอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ ค่ะ
ได้เจอนี่ พระจักรพันธ์ท่านก็เปิดใจยอมรับว่าบวชมาหนึ่งพรรษาแล้วโยม
ขึ้นสเตตัสคบหากับโยมชาวบุรีรำเนี่ยจริง
แต่เป็นแค่การคบหาแบบคุยออนไลน์ไม่ได้เจอตัวจริง
จนถึงตอนนี้ก็คุยมาสักสามสี่เดือนแล้วโยม
แต่ถือว่าไม่ผิดวินัยสงฆ์นะเพราะอัตมาเนี่ยแค่คุยไม่ได้มีอะไรเกินเลย
เคยขึ้นสเตตัสรวมมาแล้วสามครั้ง จนครั้งล่าสุดนี่แหละที่เป็นประเด็นใหญ่โต
อาตมาก็อยากขอโทษนะขอโทษชายที่คบหาเนี่ยแล้วก็ลบสเตตัสออกไป
แต่กลับมีคนนำมาแชร์ต่อก็เลยเป็นคำถามว่า
มีกลุ่มที่พยายามทำร้ายชื่อเสียงของอาตมาหรือเปล่า

คุยกันมาตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว
ก็ประมาณนั้นแหละครับก็ไม่คือไม่ได้คือว่า
แบบคือคุยกันเป็นเพื่อนกันประมาณเนี้ยครับออกพรรษานี้ศึกไหม
เพราะว่าพวกท่านก็ไม่อยากจะให้ศึกครับผม
ไม่อยากมีความยังไม่มีความคิดที่อยากจะศึก
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแคปชั่นเกี่ยวกับความรัก
ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับคำสอนทางพุทธศาสนาบ้างเหรอ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าอ๋ออันนั้นให้เป็นพระผู้ใหญ่ท่าน
สอนเถอะอาตมาเนี่ยอย่างนี้
บวชได้พรรษาเดียวอ๋อยังไม่อยากให้
แข็งจะหันมามองอะไรพี่เยอะแยะพี่จิกพี่จิกมืออยู่
ครับอันนี้คุณผู้ชมระหว่างเล่าไปก็เปิดโพสต์ของท่านให้ดูนะ
ส่วนเจ้าอาวาสวัดครับพระมหามนมันตะโก
บอกว่าได้เรียกพระจักรพันธ์เนี่ยมาว่ากล่าวตักเตือนละถึงพฤติกรรมในโซเชียล
ส่วนกรณีว่าผิดวินัยสงฆ์หรือไม่ เจ้าอาวาสบอกยังไม่เข้าข่าย
เพราะว่าเป็นการคุยผ่านออนไลน์กับโยมผู้ชาย
แต่ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะต้องรายงานถึงเจ้าคณะจังหวัด
เพื่อปรึกษาหาข้อสรุปต่อไปครับ

จริงต้องมีพระพยอมนะ

ช่วงนี้นี่พระพยอมท่านทำงานหนักเหมือนกันนะ